เหตุการณ์ที่ปฐุมธานีมีน้องนักเรียนชายอยู่ชั้นม
โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อายุเพิ่งสิบห้า
ขี่รถจักรยานยนต์อยู่แล้วก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้าย
กลุ่มวัยรุ่นที่มารุมทำร้ายมีอาวุธครบมือเลยนะคะ
มีทั้งปืนมีทั้งมีดแล้วก็ยังฉกรถจักรยานยนต์ของน้องผู้เสียหายไปด้วยค่ะ

ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกน้องผู้เสียหายว่าน้องเอก็แล้วกัน
อายุสิบห้าอยู่มสามโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานี
ถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายมีเป็นสิบคนเลยนะคะ

นี่ค่ะน้องเนี่ยบาดเจ็บหัวแตกมือบวมทั้งสองข้าง
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่ยั้งเลยจนรถน้องล้มแล้วอะ
ยังซ้ำยังกระทืบซ้ำแล้วขโมยรถน้องไปด้วย
รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีเขียวทะเบียนหกกไก่บใบไม้สามสามสี่สองกรุงเทพค่ะ
คือชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์เขาถ่ายคลิปแล้วเขาตะโกนเห็นไหม
เสียงตะโกนในคลิปคือเสียงชาวบ้านก็จะตะโกนช่วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยรังสิตนครนายก ยี่สิบสอง นะคะ ตีสอง หนึ่งมกราคม
วันนี้เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
พลเมืองดีเอาเสื้อของน้องเอที่บาดเจ็บมาให้ดู
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะคือเสื้อเนี่ยเต็มไปด้วยคราบเลือด
แล้วก็มีรอยฉีกขาดนี่คุณคิง ถูกมีดฟันค่ะเสื้อขาดแบบนี้แล้วก็มีคราบเลือดเต็มเลย

ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะในซอยที่เกิดเหตุคือซอยรังสิตนครนายก ยี่สิบสอง
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีกันไปอะนะคะ
หลังก่อเหตุเรียบร้อยนะนี่ไปกันแล้ว
คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าวันเกิดเหตุน้องเอคนเจ็บกับหลานสาว
ออกไปสังสรรค์กันท้ายซอยตีหนึ่งกว่าก็กลับมาส่งที่บ้าน
จังหวะที่น้องเอกำลังจะกลับบ้านกลุ่มคนร้ายขี่รถวนอยู่ในซอยหลายรอบ
ไม่รู้วนหาอะไร เจอน้องเออยู่หน้าบ้านเธอปรีมาทำร้ายเลย ครับ
รุมตีไม้ฟาดมีดฟันใช้ปืนยิงด้วยนะคะยังดีที่ยิงไม่โดนนะคะ
ฝั่งของคนก่อเหตุพอชาวบ้านที่ถ่ายคลิปเขาเห็นเขาเริ่มตะโกนด่าตะโกนไล่
ตามที่คุณผู้ชมได้ยินในคลิปอะค่ะก็พากันขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีออกไป
โอ้โหคือคนเห็นเหตุการณ์บอกว่ามันไม่ใช่แค่สิบคนนะคุณผู้ชม
เกือบสามสิบนะ เออกลุ่ม วัยรุ่นที่ก่อเหตุเกือบสามสิบคน ค่ะ เพื่อมารุมหนึ่งเนี่ยนะฮะ โอ้ โห
มีทั้งมีดมีทั้งปืน แต่ตำรวจได้มีดไปเล่มหนึ่ง แล้วก็ปืน มีปืนด้วยเหรอครับ?
มันยิงปืนด้วย ยิงปืนแล้วมันก็ มันก็จ่อด้วยจะยิงแต่บ้านอย่างนี้เขาหาไว้
หาไว้มันก็เลยหนีกันไปกระจายไปไม่เคยมีเรื่องกับใครเขาเลิกเรียนแต่
ก็มานั่งกินน้ำกันเสร็จก็กลับบ้าน แต่ข้างนอกเราก็ไม่รู้
ตอนนี้น้องเอคนเจ็บกลับมารักษาตัวที่บ้านแล้ว ก็เจ็บที่มือขวา
ขมับขวาเนี่ยเย็บสองเข็มตามตัวก็รอยฟกช้ำเต็มเลยนะคะ
ก็บอกกับทีมข่าวว่าไม่รู้จักกลุ่มที่ก่อเหตุไม่รู้เลยว่าเป็นใคร
แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกช่วงบ่ายสามสิบเอ็ดธันวาคมตอนที่แวะซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็มาทำร้ายมาทุบรถจักรยานยนต์ไปแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วมาทำร้ายซ้ำตามที่เห็นในคลิป ครับ
โอ้โหก็เลยอยากจะให้ตำรวจเร่งจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
จำหน้าได้แค่คนเดียวแล้วไม่รู้ชื่อว่าชื่ออะไร
อยากได้รถจักรยานยนต์คืนน้องเขาขี่ไปเรียนหนังสือแล้วตอนนี้ก็กลัวมาก
กลัวจะโดนทำร้ายซ้ำอีกค่ะ

ส่วนน้าของน้องเอคนเจ็บนะคะบอกว่ามันเกินไปเหตุการณ์มัน เกินไปมากอุกอาจมาก อืม
กลุ่มวัยรุ่นก่อเหตุมีทั้งไม้มีทั้งมีดมีทั้งปืนแล้วมารุมแบบนี้เนี่ยนะ
แถมยังเอารถจักรยานยนต์ของเขาไปอีกอะค่ะ มันเกินไปคุณสิบกว่าคนกับคนคนเดียวคุณไม่
ตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรบอกว่า
หลังเกิดเหตุตำรวจก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ

ตำรวจยืนยันว่าไม่นานค่ะ
จะสามารถควบคุมตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีได้นะคะ
เหตุการณ์นี้ก็เจ็บเหมือน